สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันกันแล้วนะคะ
มาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของพระเอกหนุ่มเคนภูมิกันก่อนเลยค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาชี้แจงถึงกรณีที่ผู้จัดการส่วนตัวไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนบางสำนักสัมภาษณ์
ในวันรับปริญญาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
พร้อมกับออกมาเปิดเผยเรื่องผลงานที่แฟนจะได้ชมกันในปีนี้อีกด้วยค่ะ
หลังห่างหายจากหน้าจอไประยะหนึ่งนะคะ
พระเอกหนุ่มเคนภูมิก็เผยข่าวดีว่าแฟนๆกำลังจะเห็นผลงานละครของเขาในปีนี้อีกหลายเรื่องด้วยกัน
ส่วนกระแสข่าวลือที่ว่าผู้จัดการส่วนตัวของพระเอกหนุ่มไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนบางสำนักสัมภาษณ์
ในวันรับปริญญาของตัวเองเนื่องจากว่าเป็นไปตามกฎของมหาวิทยาลัยค่ะ
ซึ่งก็มีเรื่องของเวลาเป็นข้อกำหนดนะคะ โดยเจ้าตัวกล่าวขอโทษหากมีอะไรผิดพลาด
ก่อนจะบอกว่าปลื้มใจไม่น้อยที่เรียนจบหลังดรอปมาเป็นเวลาปีเศษ
ส่วนเรื่องเรียนต่อเคนบอกว่ายังไม่มีแพลนใดๆนะคะเพราะว่าอยากจะขอทุ่มเทเวลาให้กับการทำงานในวงการอย่างเต็มที่ก่อนค่ะ
แม่อยากให้จบมาตั้งนานแล้วครับก็ถามมา ตลอดทั้งปีทั้งปีที่เราดรอปไปในที่สุดก็กลับมาเรียนแล้วก็เอาให้จบให้ได้จบแล้ว
ยังครับขอทำงานก่อนฮะนี่ก็เดี๋ยวเร่งถ่ายละครให้มันโล่งๆไปก่อนงานรับปริญ
ญาเหรอครับ อืมจริงๆต้องบอกว่าคนเยอะมากๆนะฮะแล้วก็ได้สัมไหมก็ได้สัมนะฮะแต่ด้วยเวลาทางการทางการรับเวลาที่เรามากว่าจะฝ่าฝูงคนมาได้อะไรเงี้ยมันมันก็ต้องทำตามกฎของมหาลัยตามเวลาครับเวลาสัมภาษณ์มันก็เลยอาจจะน้อยหน่อยอะไรเงี้ยครับผมก็ ก็
ขอโทษด้วยถ้าสมมุติไม่ได้สามหรืออะไรก็ต้องทำตามเวลาเข้าหอประชุมเข้าเพราะ

ยินดีกับบัณฑิตป้ายแดงอย่างหนุ่มเคนภูมิย้อนหลังกันด้วยนะคะ